จะเข้าพิธีวิวากับแฟนสาวคุณก้อยรัชวินวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะคะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะคุณตูนและคุณก้อยนะคะ
ได้มีโอกาสเข้าไปรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตคู่ที่วัดราชบพิสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ซึ่งก็คนพูดถึงเยอะมากเนี่ยค่ะ สวยหล่อการแต่งกาย ครับ
เขาบอกว่าก็เน็กไทท์ที่คุณตูนผูกนะคะ
ก็ใช้ผ้าชิ้นเดียวกันที่ตัดชุดคุณก้อย
เป็นความเชื่อว่าใช้ผ้าพื้นเดียวกันลักษณะแบบนี้ค่ะครองคู่กัน
นี่นะคะเหมาะสมกันกิ่งทองใบหยกจริง
คุณก้อยใส่ชุดไทยบรมพิมารสีเทาเงินนะคะ
ก็ปักด้วยคริสตัลชวารอฟสกี้ มูลค่า สามแสนกว่าบาทนะคะ
คุณตูนใส่สูตรสีเทาค่ะก็เป็นชุดที่เข้ากันเลยค่ะ
วันเสาร์นี้นะฮะ พิธีฉลองมงคลสมรสนะครับ ใช่ค่ะ
บอกว่านี่เป็นความประทับใจของชีวิตก่อนเข้าสู่ประตูวิวาวันเสาร์นี้เลยนะฮะ
นี่ครับแล้วตอนที่พี่ตูนดูคลิปนี้โอ้โห

ในมุมพี่ตูนใช่ไหม แต่ลองมองจากมุมของก้อยรัชวินนะ ค่ะ
ว่าที่เจ้าสาวของตูนบอดี้แลมเพราะว่าก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอ
ตอนที่ตูนบอดี้แลมเนี่ยได้ดูคลิปของแฮรี่เคน

แฮร์รี่เคนเหรอ สุดยอดอะ
เพราะว่าเป็นสโมสรรักเขาเลยเห็นไหมฮะแล้วศูนย์หน้ากัปตันทีมชื่อดังเนี่ยโอ้โห
คลิปมาให้ อ่า คุณเขมสอนอยากได้คลิปใครก็บอกเอาไว้ ค่ะโอ้โห เดี๋ยวจะบอกค่ะ